ไปดูอีกที่หนึ่งดีกว่านะที่จังหวัดพิจิตร จังหวัดทางภาคภาคเหนือนี่นะเขาก็มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายยิ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็มีการสนับสนุนส่งเสริมให้ท่องเที่ยวแบบวิถีไทยกับชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนิวิถีไทยแล้วก็จะพาคุณผู้ชมไปสักการะพระเกจิชื่อดังกันด้วยนะคะนี่ก็ช่วงนี้กำลังมีงานนะ ไครับ ดีครับ ครับ ปกันเลยค่ะที่ชุมชนหน้าวัดสำนักขุนเนนอำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรนะคะกับงานชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปณวัดวิถีของอำ
มากมายเลยนะคะนี่เป็นประเพณีที่น่าไปท่องเที่ยว
ส่วนอีกประเพณีหนึ่งนะคะก็คือการศักระหลวงพ่อเขียน
เยี่ยมเยี่ยนดงเจริญคือจะจัดไปปลายปีค่ะ
บอกกันไว้ล่วงหน้าเลยคือ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด
ธันวาคมที่วัดสำนักขุนเนรนี่แหละ
กิจกรรมมีเยอะแยะเลยนะคะมีทั้งการแข่งขันเดินวิ่งปั่น
นามัศกาลหลวงพ่อเขียนเกจิชื่อดังของจังหวัดพิจิตร ครับ
แล้วก็ยังมีแข่งขันส้มตำลีลาประกอบจังหวะเพลงด้วย
มาอีกแล้วส้มตำลีลามาอีกแล้ว ซ้อมกันเข้าไว้
มีแข่งกันแน่นอนแล้วก็ใครชอบสินค้าโอท็อปนะคะ
เขาก็มีจัดจำหน่ายมากมายด้วยโดยการแถลงข่าวที่เกิดขึ้นนี้นะคะ
ก็มีการนำสินค้าโอท็อปมาวางแสดงเอามาโชว์ให้ดูก่อน
พร้อมทั้งการแสดงรำวงมาตรฐานแล้วก็มีการแสดงของนักดนตรีชาวบ้าน
เอาพินคู่เนี่ยค่ะมาดีดโชว์สนุกสนาน
แล้วก็ยังมีตุ๊กตาสองตัวน่ารักเต้นประกอบเป็นหางเครื่องด้วยคุณผู้ชม
นี่ใครเห็นก็นี่ไงสร้างรอยยิ้มให้กับผู้ที่เดินผ่านไปผ่านมากันด้วยนะคะ
ใบตองเขาก็เต้นแบบนี้ครับ ใช่ค่ะ อย่างเงี้ยใส่ถ่านด้วย เออไม่รู้ใส่ถ่านกี่ก้อน
ดิฉันว่าจะใส่เยอะกว่าตุ๊กตาสองตัวนี้นะ เปลืองถ่านนิดนึงนะคะ
เปลืองถ่านก็กินเยอะแล้วกันนะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าอยากจะแนะนำไปท่องเที่ยวกัน
แล้วก็อาหารการกินดีอีกมากมาย
ไปเที่ยวงานท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีอำเภอดงเจริญจังหวัดพยาว
ไปสักการะหลวงพ่อเขียน สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะจ๊ะ
เชิญชวนกันไปนะครับที่จังหวัดพิจิตร
เนี่ยดิฉันเข้าไปดูข้อมูลพิจิตร
ผมหยิกตากลม ยังเคย ชมวันงามหน้าแล ควาย พี่ยังเคยชมว่างามหนา แหละ
นั่นมันสาวเทคนิคไม่ใช่สาวพิจิตร
เออไปให้ถูกที่

ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปในวัดวิถีจังหวัดพิจิตร

จังหวัดพิจิตรเราเคยไปมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะแล้วก็อาหารอร่อยด้วย
มีจราเข้ อันนั้นแน่นอน
ส่วนใหญ่หลายที่ก็มีแต่พิจิตรเขาขึ้นชื่อ
เมืองชาลวันจ้องเมืองเมืองจราเข้ เมืองจาละวัน